การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับ สองพันสิบหก นัดเปิดสนามเมื่อวานนี้นะคะ
ทีมชาติไทยค่ะก็ชนะสิงคโปร์อินโดนีเซียไป สี่ ประตูต่อสอง
โดยเจ้ามุยธุรสินแดงดาทำแพทริกนะคะพร้อมกับก้าวขึ้นมาเป็นดาวซันโวสูงสุด
ในศึกอาเซียนคลับเทียบเท่ากับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองด้วยค่ะ
ทีมชาติไทยแชมป์สี่สมัยพบกับอินโดนีเซีย
ครึ่งแรกค่ะนักเตะทีมชาติไทยก็นำก่อนสองประตูต่อศูนย์นะคะ
ได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สี่จากเพรียพัฒน์นชยาค่ะ
ที่เกมนี้ลงมาเล่นแทนเทียทรบุญมาทันที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
ส่วนอีกหนึ่งลูกนะคะก็ได้จากเจ้ามุ้ยธุรศิลป์แดงดาล้มตัวชาร์จเข้าไปนาทีที่สามสิบ
ครึ่งหลังค่ะอินโดนีเซียใช้ลูกโด่งเล่นงานทีมชาติไทย
จนได้คืนสองประตูรวดนะคะจากการโหม่งของโบอาสโซลอนซ่า
นาทีที่ ห้าสิบสาม ตามมาด้วยเลอบี้เอเลดรีนาทีที่อีก สาม นาทีต่อมา
ทำให้อินโดนีเซียก็ตามตีเสมอสองประตูต่อสองแต่หลังจากนั้นเจ้ามุ้ยค่ะก็ยิงเพิ่มอีกสองลูกนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดและก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
ทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียไป สี่ ประตูต่อสอง ประเดิมเก็บ สาม คะแนนค่ะ
ซึ่ง สาม ประตูของธีรศิลป์แดงดาในเกมนี้นะคะทำให้ศูนย์หน้าจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดค่ะทำแฮตทริกในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้เป็นครั้งที่ สอง ต่อจากปี สองพันสิบ
ตำนานนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ที่ยิงไปถึง สิบเจ็ด ประตู
แล้วก็ขึ้นเป็นดาวยิงสูงสุดในรายการนี้แทนก็เป็นได้ค่ะ
ฟิลิปปินส์เจ้าภาพทำได้แค่เสมอสิงคโปร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์
เกมนี้สิงคโปร์ต้องเหลือสิบคนตั้งแต่นาทีที่สามสิบ
เข้าสู่ยอดอกของฟิลิปยังอัสแบนค่ะกองหน้าของฟิลิปปินส์
ก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามในจังหวะนี้
แต่ฟิลิปปินส์ไม่สามารถทำประตูได้ในเกม
ตารางคะแนนหลังจากจบนัดแรกนะคะ
ตามมาด้วยฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ที่มีหนึ่งคะแนนเท่ากัน
ส่วนอินโดนีเซียยังไม่มีคะแนนค่ะ